การแข่งขันซีเกมปีหน้าครับคนไทยหวังเหลือเกินว่า
ทีมช้างศึกทีมชาติไทยจะครองเหรียญทองซีเกมกับฟุตบอลนะ
แต่ว่าพลเอกประวิทย์วงสุวรรณไม่แน่ใจ
ท่านพูดทีเล่นหรือทีจริงแต่บิ๊กออสสะดุ้ง
ฟุตบอลนี่แพ้ไม่ได้นะครับซีเกมเนี่ย
แพ้ก็ต้องเอาประธานออกแล้ว
ต้องได้แชมป์นะครับซีเกมเนี่ยผม
ต้องทำให้ประชาชนชาวไทย
มีความยินดีในเรื่องของ
กีฬาฟุตบอลด้วยล่ะนะครับ เอ๊บอก

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
กล่าวในที่ประชุมเลยครับว่าการแข่งซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่กัมพูชา
ไทยต้องได้เหรียญทองเท่านั้นหากแพ้เนี่ยต้องเอานายกสมาคมออกครับ

งานนี้เผือกร้อนตกมาที่นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ณปัจจุบันก็คือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงหรือบิ๊กออสนั่นเอง
บิ๊กออสครับว่ายังไงบ้างเมื่อถูกสั่งว่าบอลไทยเนี่ยห้ามแพ้ไม่อย่างนั้นต้องลาออก
ออสบอกรู้สึกมีกำลังใจ มีแรงกระตุ้น
ไม่ได้มองว่าท่านประวิทย์กดดัน ถือว่าเป็นกำลังใจมากกว่าอ่าฮะ
เพราะท่านประวิทย์คือผู้ใหญ่ที่ บิ๊กออสเนี่ยเคารพดังนั้นถือเป็นการให้พรครับ
ขู่แบบนี้เป็นการให้พรส่วนตัวแล้วบิ๊กออสบอกไม่ได้ยึดไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่งหรอก
และยินดีที่จะสนับสนุนคนที่มีความสามารถด้านฟุตบอลเข้ามาทำหน้าที่แทนครับ
บิ๊กออสนี่มุมบวกมาก มุมบวก ดีนะฮะ